อ่า เราเปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องของ
โรคที่คนก็สนใจมาดูกลุ่มคนที่ไม่สนโลกกันบ้าง
ออกจากกลางสี่แยกที่เพชรบูรณ์คนเขา แม่ไม่อยากจะบอกว่า
คนเขาด่าตามหลังตอนนี้ตำรวจนะครับ
รู้แล้วห้าคนนะฮะเตรียมออกหมายเรียกมาดำเนินคดี
ครับชมคลิปก่อนไหมฮะ
พี่สนุกครับแต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาไม่สนุกกับพี่ด้วย
ออนไลน์นะครับแชร์ภาพของกลุ่มรถบิ๊กไบท์สิบกว่าคันนะครับ
ออกจากแยกไฟแดงนะฮะถนนสายสระบุรีหล่มศักดิ์อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
ขี่รถออกตัวด้วยความเร็วนะครับบางคันยกล้อกลางถนนยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ
แล้วจุดนั้นน่ะขอโทษนะครับเป็นหน้าตลาดสดหน้าตลาดสดทรัพย์สมอทองนะฮะ
ซึ่งเป็นเขตชุมชนชาวบ้านชาวบ้านเขาผ่านไปผ่านมากัน
เขาดูทีวีอยู่ในบ้านคุณละพรคุณผู้ชมครับ
เขาบอกได้ยินเสียงมาตั้งนู้นตั้งแต่สี่แยก
ได้ยินเสียงออกตัว
ออกมายืนดูก็เห็นเหมือนในคลิปนั่นแหละ
มองว่าไม่เหมาะสมเลยแล้วมันเป็นอันตราย
เดี๋ยวจะไปชนคนอื่นเขาเข้านะฮะ
ขอให้ตำรวจเนี่ยตามจับนักซิ่งมาดำเนินคดี

ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบูรณ์เปิดเผยบอกว่า
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ากลุ่มบิ๊กไบท์ที่ใช้ชื่อว่าเทเลทับบี้นะฮะ
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะส่วนใหญ่มาจากปลาจีนกับสระบุรีครับ
รวมตัวกันเดินทางจะไปเที่ยวภูทับเบิกเขาคอ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเพชรบูรณ์เขา
ตรวจสอบทะเบียนรถจนทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วห้าราย
โดยจะออกหมายเรียกทั้งหมดมาสอบปากคำ

คือหนึ่งขี่รถเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด

มีบางจังหวะเร็วถึง สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้า เสียหลักมาไม่ต้องพูดถึง นะฮะ ส่วนข้อหาที่สองคือกรณีขี่รถยกล้อจะแจ้งข้ ค่ะ นี่ โอ้ ค่ะ
หาขี่รถประมาทหวาดเสียวครับ คลิปนี้ก็เป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะคะ ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว ห้า ราย เดี๋ยวไปคุยกับตำรวจต่อนะคะ แก๊งเทเลทับบี้นะคะ